กวนคนดีที่ไหน

ตอนแรกเขามีอยู่ห้าคนนะ

นายนภัสหนีไป

ขอคว้าตัวหนุ่มอาเล็กนะคะมาถามตรงเลยละกัน
ว่าเจ้าตัวเนี่ยแจ้งชัดเลยนะว่ายังอยู่ครบครับ

ต้องแยกย้ายบ้านใครบ้านมันไปก่อน

เพราะว่าถ่ายละครแล้วอุ้ยงานดีเหมือนกันนะ
เขาเล่นเป็นฝาแฝดกันนะในเรื่อง

เดี๋ยวติดตามผลงานน้องแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ส่วนสาเหตุที่ยังไม่ยอมเดบิวต์ตัวเองเพื่อนๆเขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันไปหมดแล้วแต่ว่าทำไมอเล็กไม่ยอมเล่นคุณผู้ชมค่ะ
ดูจากลีลาแล้วอเล็กไม่เป็นไรนั่งพักดีกว่าเชียร์เพื่อนดีกว่า
เพราะว่าอาเล็กเนี่ยก็กลัวเจ็บตัวเนาะหลายคนก็แข้งขาหัก
อุบัติเหตุได้นะถ้าเกิดว่าไม่ป้องกันในการเล่น

นอกจากพี่บอยพี่เกษแล้วมีกระทิงนี่แหละที่สนิท
นอกจากพวกพี่บอยพี่เกรทแล้วมีกระทิงนี่แหละที่สนิท

เพราะว่าเราได้เข้าฉากด้วยกันตลอดได้อยู่ด้วยกันตลอด
อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ตอนแรกอะคนเล่นกันใช่ไหมแล้ว
ก็เราเองก็แบบเห็นแล้วก็เอออยากเล่นแหละแต่เราไม่มีเวลาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
กองมีนักแสดงเล่นเราเจ็บ เล่นเราเจ็บมาเราก็กลัว
เพื่อนเราเล่นก็มีคนเจ็บเหมือนกันเราก็แบบ ไม่อยากเจ็บตัว
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเราเป็นแบบคนที่ไม่ใช่ไม่ได้สายกีฬา
Extreme พอแบบอยากเล่นปุ๊บตอนนี้แบบเขาก็ปั่นราคาบอร์ด
กันไปแบบแพงมากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็ไม่อยาก
ซื้อราคาที่โดนปั่น อืมบอลราคาเท่าไหร่แล้วว่ะตอนนี้ ขึ้นไปแตะหลักหมื่นแบบชิวๆแล้ว แบบงงๆอะอะไร ลดหน่อยลดหน่อย
จะได้ไปเล่นกันนะพวกเราตอนนี้เราก็ไถกันอยู่
แค่ตรงนี้เอง เอาปลอดภัยไว้ก่อนด้วยนะ ใช่ค่ะ